กลับมาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้มีบรรยากาศของการจัดงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่๓๔
จากคนไปดูรถสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าคือคนชอบไปดูพริตตี้
แล้วก็คนที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถประจำบูธต่าง
ก็เป็นการสร้างสีสันของงานนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนอื่นมาติดตามบริการทั่วไปกันก่อนนะครับ
หรือว่างานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่สามสิบสอง
ธันวาคมตอนนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน

ตลอดงานทั้งหมดครับถึง สิบสาม ธันวาคมคือ ห้าหมื่น คันนะครับ
ขณะที่ยอดจองรถจักรยานยนต์รวมสามวัน
ตอนนี้มีห้าร้อยยี่สิบสามคันครับ

จะมียอดจองรวมประมาณ สามพัน คันครับ
นายชะลัดชัยประพัดพงศ์รองประธานจัดงานก็
ซึ่งเป็นการควบคุมงานด้านบริการทั่วไป
ของงานมากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสอง มองว่า
ยอดของการจองสามวันแรกของการจัดงานดีกว่าที่ปีที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าก็ไม่สามารถจะประเมินยอดของการจองภาพรวมของงานได้ชัดเจน
ว่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร

เฉลี่ยต่อวันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งแสนคนตามคาดการณ์
แล้วคาดกันว่าช่วงวันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์

จะมีคนไปชมงานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับ
แล้วก็คาดว่ายอดจองก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ